ต่อกันที่เรื่องราวประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
โดยสารการบินไทยไปอังกฤษแต่ว่าไปทำคลิป
ที่จะไปทดสอบความอดทนของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
จนทำให้เกิดเป็นดราม่าแล้วก็เป็นที่วิจารณ์อย่างมากทีเดียวครับ
กับสไปซ์เลยสองแก้ว ได้ค่ะ มีโค้กมี zero ด้วยนะคะ เอา zero กันครับกับสไปซ์สไปซ์มี zero ไหม ไม่มีเหรอครับ ไม่มีค่ะ

มึงดูน้ำ มึงจริงๆพี่ คือปก

แต่ว่าไปทำทีเป็นผู้โดยสารที่เรื่องมาก

ทั้งที่เป็นช่วงที่หลายคนเขาก็นอนหลับพักผ่อนไปแล้ว

เออทำเป็นผู้โดยสารแบบเรื่องเยอะหน่อยอะฮะ

ใช้บริการนั่งในชั้นของธุรกิจของการบินไทย

คลิปนี้ถูกโพสต์ไปมีการกันแกล้ง
ในการสั่งอาหารและเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย

เช่นการกดปุ่มที่นั่งมั่ว
จนต้องรีเซตใหม่ทั้งระบบนะฮะ นะฮะ โอ้โห

เป็นแฟนของคุณเอก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ทั้ง

ชั่วโมงครับ ในการถ่ายทำคลิปนี้ตลอด ก็ระยะทาง

คลิปแล้วก็มีการขอโทษพนักงานต้อนรับคน

กลับมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพนักงาน
รวมทั้งไปกระทบกับผู้โดยสารคนอื่น
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าเอ๊ะเขามีกฎหมายหรือเปล่า
ว่าถ้าเกิดว่าพนักงานไม่อนุญาตคุณถ่ายไม่ได้นะ
เพราะว่ามันมีภาพใบหน้าของพนักงานคนนี้ลงไปในโซเชียลด้วย
ยืนยันว่ามันไม่ใช่แคมเปญของการบินไทย
คลิปที่ยูทูบเบอร์คนนี้เขาทำกันเนี่ย
ไม่ได้เป็นแคมเปญที่การบินไทยไปร่วมด้วย
ไม่ได้ต้องการจะโปรโมทเรื่องของการบินไทย
เขาเห็นว่าการกระทำในคลิปไม่เหมาะสม

แล้วก็เสี่ยงทำให้แอร์หรือพนักงานบาดเจ็บได้
เพราะว่าการที่ให้พนักงานเดินไปเดินมาหลายรอบ

การถือถาดอาหารหนักเดินไปเดินมาหลายรอบ

แล้วก็อาจจะไม่สามารถทำงานได้ก็ได้

แล้วก็ยังมีกฎของสายการบินว่า
บันทึกภาพของลูกเรือขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
หรือถ้าจะบันทึกภาพแบบนี้ต้องขออนุญาตก่อน
ซึ่งจริงแล้วสามารถเอาผิดได้
แล้วก็ต้องมีการเตรียมการว่า

ดีๆการบินไทยก็ออกมาชื่นชมพนักงานของเขาว่า

มีใจในการให้บริการเป็นอย่างมาก
ถึงแม้จะไปเจอกับกับผู้ โดยสารที่เป็น แบบเนี้ย ลูกค้า แย่ ๆอืม
ซึ่งเขาไม่รู้ว่ามีการแอบทำแอบถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้
แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชื่นชมพนักงานทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเรียกว่ามีสติ
ทนแล้วก็ให้บริการได้อย่างสมบูรณ์แบบต่อไป
ซึ่งจริงสองคนนี้ก็ออกมาขอโทษแหละ
แต่ว่าคือภาพลักษณ์ที่ออกมานะคะคือต้องบอกก่อนนะคุณ
คนทำงานบริการไม่ใช่ธาตุนะคะ
ไม่ใช่ว่าคุณจ่ายเงินขึ้นเครื่องบินไปแล้วคุณจะให้แอร์ให้สจวดทำอะไรก็ได้ใช้เขาเยี่ยงธาตุ

เขาอำนวยความสะดวกให้คุณเฉย
เฉย ใช่ดีๆเขาบอกว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ควร
ผมให้ทีมงานดูอยู่ว่าจะดำเนินการอย่างไร
อยากจะขอร้องผู้โดยสารคนอื่นเลยนะว่าอาชีพนี้มันมีแรงกดดันสูง
เขาไม่ได้สนุกเลยนะในการที่จะเดินเสิร์ฟให้คุณบ่อยแบบนี้
ถ้าใครดูช่วงที่เขาได้พักนะเขาแทบจะกินอะไรไม่ลงเลย

ต้องเสิร์ฟแบบนี้สงสารเพราะว่ามือเขาบางคนก็บาดเจ็บจากการต้องถือถาดหนัก
เพราะเช่นนั้นขอความกรุณาอย่าทำแบบนี้กับพนักงาน
คืออย่าไปทดสอบหรืออย่าไปแกล้ง
คืออย่าคิดว่าจ่ายเงินขึ้นมาแล้วคุณจะเป็นพระเจ้าบนเครื่องแล้วทำอะไรก็ได้

อันนี้ก็เป็นกระแสตีกลับไป